จะส่งคู่นี้ให้ถึงแต่งงานเลยก็ได้นะสำหรับ คู่นี้เลย ใครคะ
มิ้นท์นะคะสนิดาแล้วก็ไฮโซภูผานั่นเองนะคะ
บอกเลยคู่นี้นะคะหวานเนี่ยไม่แพ้ใครจริง

จะบอกว่าคู่นี้เขาฝ่าอาถรรพ์รักเจ็ดปีได้แบบสวยนะ

งานนี้แฟนคลับอย่างที่บอกไปลุ้นว่าเออจะแต่งเมื่อไหร่นะคะ
แล้วก็นี่งานนี้มาเดินแบบคู่กัน

ถ้าถ้าคู่เราอะผมว่า

กิ้งนั้นน่าจะยากไปแล้ว

ใจค่ะแบบแต่ตอนนั้นเพิ่งลงเครื่องมาจาก อเมริกา เออติดงานด้วย
เหนื่อยก็เลยแบบโอ้โหสภาพแบบว่าหน้าสดมากสดกว่าดอกไม้กว่าอะไรทั้งปวง
ก็เข็นกระเป๋ากับแม่จะไปแอร์พอร์ตลิงแล้วเขาก็มาเซอร์ไพรส์ที่สนามบิน
ก็เกือบเจอเซอร์ไพรส์กว่าตรงที่เขาโทรมาว่าอยู่ไหน
บอกว่าเออกำลังจะไปที่รถไฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็สั่งดอกไม้ค่ะสั่งดอกไม้ให้
เป็นเป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ